ร้องได้ให้ล้าน

คนไม่ใช่แฟน

จากคุณตั๊กกะแตนชนระดานั่นเองนะครับ

นนท์คิดว่าเป็นไงบ้างถูกทุกคำไหมพี่

เพราะว่าโดนโดนผ่าตัดไปด้วยแล้วอะไรไปด้วยเนี่ยบางที
มีมังนิดหน่อยที่ว่าออกเสียงอันนี้
แต่ก็ถือว่าดีอยู่ครับผม

เรื่องเสียงนี่ถือว่าเป็นรางวัลพิเศษ

ของพี่เมย์ในการชิงเงินจบลงแล้วนะคะ
ส่งไม้ต่อให้กับน้องปังปอนค่ะมาค่ะ

เป็นไงครับเมื่อกี้เห็นป้าเมย์เขาร้องไปแล้ว
ตอนนี้เราจะต้องขึ้นมาร้องบ้างตื่นเต้นไหม

เราเนี่ยได้ฉายาว่า

สาวน้อยรถแห่เลยยังตื่นเต้นอีกเหรอ
คุณแม่เป็นคนเทรนด์ให้เราเหรอเรื่องร้องเพลง
ใช่ค่ะบางทีเราก็ฝึกเองบ้างค่ะ
ทำไมต้องวันละสามชั่วโมงคะน้องปังปอน
เพราะว่าหนูอยากให้ได้หลายทางค่ะ
คือจะได้ช่วยแม่ได้หลายด้าน
สมมุติว่าไม่มีงานจากร้องร้องเพลงรถแห่อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ไปร้องทำขวัญนาคแล้วก็ไปร้องลิเกค่ะ
ทำขวัญหน้าก็ได้ด้วยเมื่อกี้ป้าเมย์ร้องโชว์ไปแล้วอะ
เอาซะหน่อยไหมล่ะ อะนิดนึง
จากกล่าวกำเนิดเกิดนาพ่อนาค
จุติจากบน สวรรค์มาฟังหมอแลเรื่องแม่
นะตั้งคลันนะก็ พอ ประมาณ ให้มืดมน

วานหวานแวว โอ้โหเรียกว่าอยู่ในโบสถ์นะ
เสียงมันจะกล้องกลางวานมันจะเพราะ
พี่เป๊กถามปังปอนหน่อยสิคะทำไมปังปอนถึงเลือกในการ

เราช่วยได้เท่าไหร่ก็คือเราอยากจะช่วยให้เต็มที่ค่ะ

ดดหนังยางกับเพื่อนนี่คือสนุกมาก

ที่บ้านเราขัดสนเรื่องเงินด้านอะไรบ้าง

มาขอยืมเงินหน่อยได้ไหม
แล้วแม่ก็บางครั้งก็ให้เขายืม

คุณแม่ทิพย์คะเรื่องราวคือยังไงคะคุณแม่

คือเราก็ไปยึดมาให้เขา

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาให้เราเขาไม่ได้ให้เพื่อนเรา

เราไม่มีเราก็ไปยืมอย่างนี้

สิริรวมแล้วกี่ครั้งที่คุณแม่เป็นยังไง

ก็ทั้งหมดแปดหมื่นค่ะ เยอะเหมือนกัน
แล้วทีนี้นอกจากคุณแม่จะเดือดร้อนแล้ว

ก็อยากจะบอกว่าสงสารเด็กมั่ง

คือคุณทำมาแต่ว่าเด็กมาใช้หนี้แทน
คุณ
ปอนหาวิธีช่วยคุณแม่ใช้หนี้โดยการ

ปังปอนช่วยคุณแม่ใช้หนี้ไปแล้วเท่าไหร่ลูก

ก็ประมาณสี่ห้าเดือนได้ค่ะ

เป็นอะไรเขาก็ทำได้ความสามารถเขาคือไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องอะไรเลยค่ะ

แล้วเรื่องเรียนหนังสือเป็นยังไงบ้างครับปังปอน

ก็ขอให้รักษาความดีอันนี้เอาไว้
แล้วที่ตั้งใจมาในรายการของเราปังปอนอยากได้เงินไปทำอะไรบ้าง
อยากเอาเงินนะคะไปช่วยแม่ค่ะก็คือ ใช้หนี้ เอาไปใช้หนี้อ่า

เท่านั้นแล้วของเราเราไม่อยากได้อะไรเลยเหรอ?
ไม่เลยค่ะอยากให้แม่อย่างเดียวค่ะ
ถ้าแม่หมดหนี้ไปซะได้ปังปอนจะรู้สึกยังไงคะ
จะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
ซึ่งเราช่วยไปแล้วสองแล้ววันนี้เราก็จะมาช่วยอีกให้ทั้งหมดถ้าทำได้

ไม่เลยค่ะคือแม่ก็เหมือนกับว่าดวงใจของเราอะค่ะ
คือเราทำอะไรคือแม่ก็ต้องได้ตามเราเหมือนกันค่ะ

ภูมิใจค่ะ ดีใจค่ะที่เลี้ยงเขามา
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่ง มาเลยครับ
สายประกวดค่ะเพลงนี้ต้องรู้ค่ะต้องร้องได้ค่ะต้องไม่พลาดค่ะ
เป็นเพลงโชว์พลังของระดับตำนานราชินีลูกทุ่งของเรา
ได้ไหมเพลงนี้น้องปังปอนได้ค่ะได้ได้ไหม
ถ้าไม่มั่นใจเราก็มีตัวช่วยให้น้องปังปอนสองตัวช่วยนะครับตลอด
การชิงเงินกับคุณเมย์เนี่ยจากสามแผ่นป้ายเราให้ใช้สองแผ่นป้ายนะครับ
และในยกที่หนึ่งนี้นะครับปังปอนครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ยกที่หนึ่งของคุณเมย์กับน้องปังปอน
เรื่องเสียงนี่กินกันไม่ลง

ตัดสินกันช่วงหน้าครับ

ก็เริ่มอ่อยลงอ่อยลง
เมและปังปอน

ร้องได้ให้ล้าน

นักสู้ชิงล้าน